คุณยกตีนหน้าบ้านเราอย่างนี้ได้ไง คุณใจเย็นๆไม่มีใครยุ่งกับคุณนะ ยังไม่มี อะไรเนี่ย คุณใจเย็นๆคุณมาหาเรื่อง ไง คุณอยากรู้ไหมว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร อันนั้นสิครับ

แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างฟ้องร้องในชั้นศาลด้วยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้คนยกเท้าเนี่ยเขามีอาชีพทำขนมหวานขาย
แต่พอโรคโควิดสิบเก้าระบาดส่งขนมไม่ได้

ทีนี้ปัญหาคือควันจากการปิ้งไก่

ควันไก่ค่ะลอยไปที่บ้านเพื่อนบ้าน
แล้วก็ห้ามไม่ได้ด้วยสิคะว่ามันไปทิศไหนอย่างไร
จนเป็นเหตุให้มีการแจ้งตำรวจกระทบกระทั่งกัน
เดี๋ยวฟังเสียงเธอชี้แจงกันหน่อยนะคะ
ตอนแรกหนูทำขนมส่งคือทำขนมใส่ไส้ส่ง
แล้วพอมาช่วงโควิด ช่วงโควิดแล้วหนูก็ส่งขนมไม่ได้อะค่ะ
ก็คือแบบว่าเขาไม่ให้นั่งกินตามร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ย
ส่งไม่ได้เราก็เลยมาขายไก่ย่างแทน
แล้วก็มีเพื่อนบ้านเขาบอกว่าควันไก่อะเข้าไปถึงในบ้านเขาอะค่ะ
เขาก็แจ้งตำรวจมาแล้วเขาแจ้งตำรวจมาเสร็จปุ๊บ
หนูก็ไม่ได้อะไรก็คือว่าไม่ได้อะไรกับเขา
จนมาถึงประมาณช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นได้ค่ะ
เขาก็ยืนอยู่ในบ้านของเขาแล้วเขาก็ยกเท้าใส่หนู
ขออนุญาตนะคะข่าวด่าว่าอี แล้วเขาก็เออเลอะเลอะแล้วเขาก็เดินเข้าไปในบ้าน
หนูก็เลยเดินไปด่าเขาที่หน้าบ้านในตามคลิปนะคะที่ลงไปที่ที่มีเพจเพจหนึ่งเอาลงไป
ไก่ขายควันไก่ย่างเนี่ยลอยไปที่บ้านของเจ้าของคลิป
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องกระทบกระทั่งกัน

ควันไก่มันลอยไปมันห้ามไม่ได้แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็เข้าใจเจ้าของคลิปนะ
บางทีอาจจะไปโดนควันควันของเขาไปโดนผ้าที่ตากไว้อะไรอย่างนี้